กราบเรียน ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ
กับผมพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชสมาชิกวุฒิสภา
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ขออนุญาตอภิปรายร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมที่นำเสนอ

ภาพฉายด้วยครับได้ขออนุมัติไว้แล้ว

ในแผ่นที่แผ่นฉาย
ก็เป็นการทบทวนสาระสำคัญของร่างนะครับ

เพราะท่านผู้เสนอร่างแล้วก็เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายไปแล้ว
ในหน้าแรกนี้ก็มีอยู่สี่ ข้อเชิญไปหน้าสองครับ
ตรงนี้ก็มีอีกห้าข้อนะฮะ
ที่เป็นประเด็นสำคัญสำคัญของ

แก้ไขรัฐธรรมนูญในแก้ไขเพิ่มเติมในฉบับนี้
ซึ่ง กับผมคิดว่า
ก็เป็นเรื่องที่เป็นความเห็นของผู้เสนอร่างนะฮะ
ที่จริง การเสนอร่างฉบับนี้
ก็คล้ายๆกับการยกร่างใหม่แหละ

เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยไปแล้วว่า
การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้น
ไม่สามารถกระทำได้ก่อนที่จะมีการ
กระทำประชามติถามประชาชนซะก่อนนะครับ
สิ่งที่ผมอยากจะอภิปรายเป็นพิเศษนี่นะฮะ
คือการเปลี่ยนแปลงระบบการเมือง
ของรัฐสภาที่ใช้มาเป็นระยะเวลานาน
คือระบบสภาคู่ให้เป็นสภาเดี่ยวหรือสภาเดียว
ซึ่งมีเฉพาะสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้น
เพราะด้วยเวลาที่จำกัด แต่ก่อนอื่นก็ขอชื่นชมคณะผู้ร่าง
ที่สามารถหาประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ถึง
หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าคน มาเข้าชื่อเสนอร่างนี้นะครับ
ทั้งที่ขั้นต่ำรัฐธรรมนูญกำหนดไว้เพียง ห้าหมื่น คน

ทั้งแสนสามหมื่นคนนี้จะได้อ่านได้ศึกษา
หรือมีความเข้าใจในรัฐธรรมนูญฉบับนี้มากน้อยเพียงใดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เพราะรวมความยาวของลำนูนที่ท่านเสนอมา
ทั้งหน้าหลักการและสาระสำคัญและตัวร่างเอง
ผมเองก็เคยเป็นกรรมธิการยกร่างรัฐธรรมนูญมาก่อนนะฮะก็ต้องขอชื่นชม
ในเนื้อหาในการยกร่างรัฐธรรมนูญของท่านที่ทำได้ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะฮะ
แล้วก็มีการโยงเข้าหากันได้อย่างถูกต้อง ครบถ้วน
อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างของรัฐธรรมนูญฉบับหนึ่งที่คิดว่ายกร่างมาได้ดี
แต่เรื่องเนื้อหาสาระนั้นก็ว่ากันไปอีกอีกทีหนึ่ง
เนื่องจากสองท่านที่อภิปรายก่อนผมได้พูดถึง ประเด็นสำคัญเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ
ทั้งข้อดีและข้อ ด้อยนะฮะผมก็จะขออนุญาตพูดถึงเรื่องสภาเดี่ยว
ซึ่งตอนที่ผมร่างรัฐธรรมนูญ มาครั้งที่แล้วนะก็ได้ไปศึกษาในรายละเอียดของ
การมีสองสภาหรือสภาเดียว ว่าอันไหนจะดีกว่ากัน
เพราะในร่างรัฐธรรมนูญของท่านเนี่ยไม่เพียงแต่จะเสนอ
ให้มีเฉพาะสภาผู้แทนราษฎร โดยให้ยกเลิกมาตรา
ในบทเฉพาะการเพื่อวุฒิสภาชุดปัจจุบันพ้นสภาพไป
แต่ท่านยังได้แก้ไขในหมวดเจ็ดนะฮะซึ่งเป็นหมวดรัฐสภา
ให้เปลี่ยนเป็นหมวดเจ็ดสภาผู้แทนราษฎร
คือท่านมุ่งไปสู่การมีสภาเดียวอย่างถาวรในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้
และที่สำคัญก็คือสภาผู้แทนราษฎรที่ท่านเสนอมาในร่างฉบับนี้เนี่ย
มีอำนาจผมใช้คำว่าล้นฟ้านะล้นฟ้าเลย
แม้กระทั่งตัวแทนเข้าไปนั่งในคณะกรรมการ ของศาล ของศาลปกครอง
และในสภากระโหมถึงสองคน
ท่านผู้ร่างบอกแค่สองคน ผมบอกว่าถึงสองคนนะครับ
เพื่อสอดคล้องกับแนวคิดว่าทหารอยู่ใต้พลเรือน
อันนี้ก็ เป็นความคิดของแต่ละคนแต่ละฝ่ายที่สามารถคิดได้นะครับ
ผมอยากจะเรียนพิจารณาถึงว่าควรจะให้มีวุฒิสภาหรือไม่
ต้องพิจารณาการถ่วงดุลอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติด้วยกัน
การถ่วงดุลในกรณีที่เกิดขึ้นในประเทศที่ใช้ระบบสภานิติบัญญัติแบบ
สภาหรือสภาคู่ คือสภา ผู้แทนกับวุฒิสภานั้น
ในสภาร่างเนี่ย เรากำหนดให้สภาที่สองมีอำนาจ
ยับยั้งยับยั้งร่างกฎหมายที่ผ่านความเห็นชอบของสภาที่หนึ่งมาแล้ว

ได้ร่วมกับเพื่อนๆสวในสมัยนั้น
ยับยั้งร่างของสภาผู้แทนราษฎร
ภา อันนี้เป็นตัวอย่างจริง ๆ ที่เกิดขึ้นนะครับ และเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งด้วย อีกประเด็น
หนึ่งคือการกำหนดให้การยืนยันร่างกฎหมายที่สภาที่สอง
ไม่เห็นชอบหรือร่างกฎหมายที่ยับยั้งไว้มีคะแนนเสียงมากเป็นพิเศษ
มากกว่าสภาที่หนึ่งเช่นสองในสามของคะแนนเสียงทั้งหมด
หรือมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนคะแนนเสียงทั้งหมด
อันนี้ก็เป็นการถ่วงดุลในสภาที่หนึ่ง
การถ่วงดุลในสภาที่สองนั้นกำหนดให้สภาที่สองมีอำนาจยับยั้งร่างกฎหมาย
แบบเป็นเสร็จเด็ดขาดนะครับ คือจะมีอำนาจยับยั้งเพียงชั่วคราว
ชั่วระยะเวลาหนึ่ง เมื่อพ้นกำหนดแล้วสภาร่าง
หรือสภาพผู้แทนรัศดรก็สามารถหยิบขึ้นมา
พิจารณายืนยันเป็นร่างกฎหมายได้
ผมจะขออนุญาต อธิบายกับผู้ที่เขาจะเสนอร่างแสนสามหมื่นกว่าคน
ซึ่งอาจจะยังไม่ ได้ศึกษาในเรื่องของ การถ่วงดุลในสภานิติบัญญัติ

เพราะผมเชื่อว่าหลายท่าน นับแสนคนเนี่ย
ที่นั่งฟังการอภิปรายของ รัฐสภาในวันนี้

อันเป็นที่รวมเจตจำนงของประชาชนทั้งหมด
ทั่วประเทศและเป็นศูนย์กลางอำนาจทางการเมืองการปกครอง
โดยโครงสร้างหรือรูปแบบของรัฐสภา
หมายถึงจำนวนสภาที่จะประกอบการเป็นรัฐสภานั้น
อาจจะแบ่งเป็นสองระบบคือระบบสภาเดียว
และระบบสภาคู่หรือระบบสองสภา

มักจะพบเห็นกันในประเทศที่มีขนาดเล็ก
เช่นในประเทศ ออสเตรเลียในอเมริกากลาง
นอร์เวย์ อัลบาเนียและบูกาเรียเป็นต้นนะครับ

ทั้งนี้เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้สภาเดี่ยวเนี่ย
ทำหน้าที่เป็นผู้วางนโยบายของประเทศ
ด้วยผลที่ประเทศที่นิยมระบบสภาเดี่ยวมักจะกล่าวอ้างคือ
สภาเดียวนั้น เป็นสภาของผู้แทนราษฎรของประชาชนที่แท้จริง

และเมื่อเป็นสภาของประชาชนแล้วก็ไม่เป็นการสมควรที่จะถูกควบคุม
และถ่วงดุลโดยสภาอื่น
ส่วนระบบสองสภานั้นหรือระบบสภากู้
ที่มีทั้งสภาร่างและสภาสูง

ส่วนสภาสูงทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษา กลั่นกรอง
และยับยั้งการใช้อำนาจของสภาล่าง
ขออนุญาตไปในสไลด์แผ่นถัดไปครับ
ข้อพินาของระบบสภาเดี่ยว

การมีสภานิติบัญญัติสภาเดียว
แต่ถ้ามีสภานิติบัญญัติสองสภา
ก็จะเกิดความขัดแย้งได้

ซึ่งทำหน้าที่แสดงเจตจำนงในการบัญญัติกฎหมาย

อย่างไรก็ตามกฎหมายที่ผ่านการพิจารณา
จากสภาเดียวเท่านั้นก็อาจจะเกิดข้อบกพร่อง
และกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชน
นอกจากนี้เนื่องจากระบบสภาเดี่ยวไม่มีสภาอื่น
รัฐสภาจึงอาจจะตรากฎหมายขึ้นใช้บังคับได้

นั่นเป็นข้อพินาในเรื่องของสภาเดียว
มาดูแผ่นถัดไปครับเป็นข้อพิจารณาของ ระบบสอง
ที่สองเป็นการตรวจสอบ การบัญญัติกฎหมายไม่ได้เป็นไปโดยรีบเร่งนะฮะ
ขาดความละเอียดรอบคอบเพราะมีกรณีที่สภานิติบัญญัติได้ออกกฎหมาย
ภายใต้ความเร่งรีบของสถานการณ์บางอย่าง
หรือขาดความระมัดระวังดังนั้นการมีสภาที่สอง
จะเกิดผลดีในการแก้ไขความผิดพลาด
การมีสองสภาเป็นการถ่วงดุลอำนาจของสภาที่หนึ่ง
เพราะการมีสภาเดียวอาจจะมีการใช้อำนาจบาดใหญ่
โดยไม่คำนึงถึงสิทธิเสรีภาพของประชาชน
และกรณีที่มีสภาที่สองเป็นการเปิดโอกาสให้มีตัวแทนของประชาชน
และกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น
รูปแบบและโครงสร้างของรัฐสภาไทยตามรัฐธรรมนูญ ที่ผ่านมานั้น
เราจะเห็นว่า มีถึงสิบฉบับนะครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า นะฮะ ขอไปแผ่นถัดไปเลยครับ

ให้ท่าน ที่เสนอร่างนี้ได้เห็นว่า วิวัฒนาการของร่างรัฐธรรมนูญ
ของไทยในเรื่องส่วนของสองสภาหรือสภาเดียวนั้น
ฉบับที่ใช้สภาคู่
ส่วนที่เหลือนั้นส่วนใหญ่เป็นธรรมนูญการปกครองชั่วคราว

ก่อนที่ยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรต่อไป
ดูของปี แปดเก้า ซึ่งเป็นฉบับแรกเลยนะครับ
ที่กำหนดมีพฤฒิสภา มีแปดสิบคนนะฮะ
อำนาจหน้าที่ก็ยังไม่มากนักตอนนั้นตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีต่างๆ
ถัดไปครับ ดูฉบับ
ขอแผ่นถัดไปฮะฉบับปีเก้าสองนะฮะคือฉบับที่ห้า
มีวุฒิสภาประกอบด้วยสมาชิกจำนวนหนึ่งร้อยคน
มาจากการเลือกตั้งและแต่งตั้งมาจากการเลือกและแต่งตั้งจากผู้มีสิทธิสมัคร
รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อำนาจหน้าที่ก็กลั่นกรองกฎหมาย ตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรี

จากนั้นก็มีฉบับที่แปดฉบับที่สิบฉบับที่สิบสาม
ที่เราเรียกว่าฉบับประชาชน ก็มีสองสภานะฮะ
ประชาชนช่วยกันร่างขึ้นมาในความคิดของพวกเรา
สวมีสองร้อยคนมาจากการเลือกตั้งโดยตรง ก็เกิดปัญหาในเรื่องของ
หน้าตาเหมือนกับสส แล้วก็มีการ ทำให้องค์กรอิสระนั้น
เกิดความ บิดเบือนไปนะฮะ
จึง ในปีห้าศูนย์ ขอดูแผ่นถัดไปฮะ
ในปีห้าศูนย์นั้น ฉบับที่สิบแปดฮะ
ก็เป็นฉบับที่ วุฒิสภามีหนึ่งร้อยห้าสิบคน
พศอาจจะปิดไปนิดนึงนะครับเป็นห้าศูนย์นะฮะสองห้าศูนย์
ตรงนี้ก็แก้ให้มีการเลือกตั้งจังหวัดละหนึ่งคน
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดแล้วที่เหลือก็เป็นสรรหา
ก็กลายเป็นปลาสองน้ำอีกมีปัญหาขัดแย้งกัน
ฉบับถัดฉบับถัดมาก็จึง เป็นฉบับ ปัจจุบันนี้นะครับปีหกสิบ
ซึ่งได้แก้ให้วุฒิสภามี สองร้อยห้าสิบ คนสำหรับชุดแรกคือชุดปัจจุบันนี้
แต่เมื่อครบกำหนดอีกสองปีเศษ ก็จะเป็นสองร้อยคน
ที่มาจากการ เลือกกันเองตั้งแต่ระดับอำเภอระดับจังหวัด

ผู้ที่ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยก็พยายามคิดว่าทำยังไงจะได้สว
ที่มา ทำหน้าที่นะฮะให้ เป็นสภากลั่นกรอง
ยับยั้งกฎหมายได้ในระดับหนึ่ง
แต่เมื่อมีการเลือกตั้งก็มีปัญหาสัญหาก็มีปัญหา
สุดท้ายก็จึงมาให้เลือกกันเองอย่างฉบับปีหกสิบนี่
จะดีหรือไม่ดีก็ต้องทดลองดูนะครับ
ก็เป็นหนึ่งในห้าสิบคนที่มาจากการเลือกกันเองทั่วประเทศ
อย่างน้อยที่สุดเท่าที่ผมดูแล้วระบบวิธีเลือกกันเองเนี่ย
จะยากมากที่จะ กำหนดตัวบุคคลหรือที่จะล็อกโหวตได้
หรือจะซื้อโหวตได้เพราะมีการโหวตไขว้ห้ากลุ่มนะฮะ
แต่ว่าจะได้คนที่มีคุณภาพขนาดไหนนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับก็เรียนชี้แจงให้พี่น้องประชาชนที่ร่วมเสนอร่างนี้
ให้เข้าใจถึงระบบสภากู้ว่าได้เกิดขึ้นและมีประโยชน์
และจะตอบคำตอบสุดท้ายต่อท่านอาจารย์ปิยบุตรขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับ
ว่าทำไมเขาจึงไม่ให้สภา วุฒิสภาในรัฐธรรมนูญปีหกสิบนี่มีหน้าที่ถอดถอน
เนื่องจากว่าเป็นวุฒิสภาที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
อำนาจถอดถอนก็จึงไม่เหมาะสมที่จะมอบให้กับวุฒิสภาชุดใหม่นี้
ก็จึงยกไปให้กับปปชและศาลฎีกาเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องการถอดถอน
ครับก็ขอขอบคุณท่านประธานครับ